เศร้าของวงการบันเทิงนะคะโดยนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่า
สี่โมงเย็นเสนาโค้กสมชายเปรมประพาพงศ์เสียชีวิตแล้ว
วัยหกสิบสองปีจากโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายนะคะ
เพื่อนวงการบันเทิงก็โพสต์อะไรกันเยอะแยะมากมายเลย
ผ่านทางโลกโซเชียลนะคะจริงจริงก่อนหน้านี้นะ
ก็มีข่าวออกมาแล้วล่ะว่าเสนาโค้กเนี่ยป่วยหนัก
ก็คือมีภาพเนี่ยค่ะที่ร่างกายสู้ผอมเลยจากโรคมะเร็งตับ
ซึ่งเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายด้วยก็มีการย้ายมารักษาตัวที่บ้านนะคะ
ซึ่งครอบครัวของเสนาโค้กเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แล้วว่าทุกคนอะ
ทำใจเอาไว้แล้วแหละว่าวันนี้จะต้องมาถึงซึ่งวันนี้ที่ว่าก็คือสี่โมงเย็น
ของวันที่ สิบห้า กันยายนวันนี้เนี่ยค่ะก็หมดลมหายใจท่ามกลางความอาลัยของเพื่อนพ้องในวงการมากมายนะคะ
ก็มีนักแต่งเพลงชื่อดังพี่ดี้นิติพงศ์หอนาคก็โพสต์อะไรนะคะ
โพสต์ภาพเสนาโค้กด้วยฝีมือการวาดของคุณประภาสชนชรานนท์
ข้อความอาลัยการเสียเพื่อนรักให้หลับสบายคุณปิงฟรุตตี้
คุณแต่งภูสิตไร้ทอง เสนาลิง เสนาเพชร พุทธพงศ์พรหมสาขาณสกลนคร
ก็เปิดใจว่าเพิ่งจะรู้ข่าวก็ช็อกแล้วก็เสียใจมากเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้โทรสอบถามพูดคุยกับน้องสมายรสธรเปรมประพาพงศ์
ลูกสาวเสนาโค้กค่ะก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตตอนสี่โมงเย็นนะคะ
ด้วยโรคมะเร็งตับซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางไปรับศพคุณพ่ออยู่
คุณพ่อก็ไม่ได้สั่งเสียอะไรเพราะว่าเธอก็บอกว่า
ด้วยความที่คุณพ่อกลับมารักษาตัวที่บ้านก็พูดคุยดูแลคุณพ่ออยู่ทุกวัน
เธอบอกว่าวินาทีสุดท้ายก็ยังกุมมือคุณพ่อเอาไว้อยู่เลย
ตอนนี้ทางครอบครัวเองก็ต้องเตรียมเรื่องของงานศพนะคะ
โดยจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดชนลประธานรังสฤษที่จังหวัดนนทบุรีพรุ่งนี้
ก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวด้วย
เสียใจตอนนี้ก็ยุ่งยุ่งเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คุณพ่อก็ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วค่ะ คุณพ่อก็ไม่ได้ฝากอะไร คุณพ่อก็เราก็คุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะ เรามีเวลาทราบทราบที่คุณพ่อไม่สบาย
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ พี่โค้กเสนาโค้กก็จากไปด้วยวัย หกสิบสอง ปี ใช่ค่ะ
ค่ะ คือพี่โค้กเสนาโค้กเนี่ยโด่งดังมาจากการเป็นพิธีกรรายการยุทธการขยับเหงือก
ย้อนกลับไปยุค เก้าสิบ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อะค่ะ
แล้วเป็นรายการที่ต่อเนื่องยาวนานแบบหลายสิบปีมาก คือเป็นวาไรตี้ตลก นี่ฮะเป็น
เป็นรายการที่ทำให้หลายคนเนี่ยเติบโตมีชื่อเสียงอยู่ในวงการทีวีของไทย นี่ฮะ ค่ะ
พี่โค้กเสนาโค้กคือเขาจะใช้คำว่าเสนาธิการใช่ไหมเป็นลักษณะของยุทธการของเขาจะมีแขกรับเชิญมาเนี่ย
คือพิธีกรชายเนี่ยชื่อขึ้นต้นจะให้ใช้ว่าเสนาหมดเลย
เสนาตุ๋ยเสนาเพชรเสนาติ๊กเสนาหอย
เสนาลิงนะคุณลิงนะครับ

นี่ฮะเสนากิ๊กพี่กิ๊กด้วยนะ
ก็เป็นกิมมิกรายการของเขาอะนะคะ พี่โค้กนะฮะ
ได้ไหม ไม่ไว้ใจไป ไว้ใจไม่ได้ คือคือลักษณะของพวกเราคือต้องต้องต้องแบบว่า มันไม่มีไม่มีการไว้ ไว้ ไว้ใจไม่ได้
แต่ก็จะมีอีกหลากหลายรายการด้วยนะฮะอยู่ในวงการโทรทัศน์ของไทยมายาวนานนะครับ